นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
ยูฮู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมออฟกิรติเทศพันธ์ครับ
ดิฉันมิ้วสุรีมาศหฤทัยบริลักษ์ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

นี่คือสถานที่ที่ติดอันดับโลกเลยนะฮะค่ะ

ตั้มสวัสดีครับสวัสดีพี่แจ๊ค สวัสดีน้องนิวสวัสดีพี่ตั้ม ได้ สวัสดีครับผม ครับผม
ถามพี่ตั้มหน่อยพี่ตั้มเคยมาอยุธยาไหมครับ เคยมา
มากับเพื่อนบ้างกับครอบครัวบ้างนะครับ ใช่ครับ เอาเอาเอา เอาเอากันตรงๆเลยนะถามจะเอาอะไร อย่างนี้ดีกว่าจะเอาแบบให้มากับใครดีกว่า เอ อ อ๋อ พูด ชัดเชียว ครัว เฮ้ย เอาเรา จะได้รู้ว่าเราชนกันหรือ เปล่า เออ แล้วพี่นิวคะถามพี่นิวบ้าง มาได้มาอยุธยาแล้วประทับใจอะไร ค่ะ

ข้าวต้มอ่าตอน เช้าก็กินกาแฟไปคาเฟ่ อ๋อ พี่แจ๊คอะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่ ครับ หลักๆเลยก็หน้าตาอย่างนี้ก็คงหนีรายการอื่นไม่ได้

หันมาจับอาชีพงานแสดงเล็กน้อย

เป็นพระเอกเขาเป็นพระเอกนะครับ

เพื่อให้ทั้งสามท่านเลือกนะครับว่าปริศนามหาสนุกของผมที่จะขึ้นมาเนี่ย
ใครคือตัวจริงในอาชีพของเขา
แล้วถ้าคุณเจอเสร็จปุ๊บคุณมีโอกาสลุ้นรางวัลมูลค่าหนึ่งแสนบาทจากเราแน่นอน
โอเคอะเดี๋ยวให้ดาราทั้งสามท่านประจำที่เลยครับ

ดารามหาสนุกทั้ง สาม จะต้องช่วยกัน

เอาละประจำที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เรื่องราวของเราจะเป็นเรื่อง ราวของแตรวงครับ ค่ะ ใช่แตรวงนะคะมีมานานแล้วนะคะพี่อ๋อมี ครับ

แต่การที่จะได้ดูแบบเต็มวงแบบครบๆนี่

อยุธยา สวัสดีค่ะ

พี่มีแบบคติประจำใจ

ถ้าใครลืมไว้เสร็จเราแต่วง
หมายถึงว่าถ้าใครลืมเครื่องดนตรีไว้
เราเอากลับบ้าน อ๋อโอเคหมายเลขสอง

เฮ้ย ทำไมคะพี่ตั้ม โทษนะฮะ
เกี่ยวอะไรกับแต่วงครับเมื่อกี้ เหมือนโชว์ของอะไรทุกอย่าง โชว์ของโชว์ของ

คุณจะต้องทาย คุณมีโอกาสถาม

แต่เขาจะตอบในสิ่งที่คุณอยากรู้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าพร้อม
จับเวลาครับเชิญครับอะพี่นิ วเชิญครับหมายเลขไหนพี่ นิวค่ะ
อร์สามค่ะ สมาชิกในวงมีกี่คนคะ
สมาชิกในวงมีประมาณสิบสองคน

เพลงแรกที่เล่นเวลาออกงานเล่นเพลงอะไรครับ มหาเลิกมหาชัย มหาฤกษ์มหาชัยนี่ค่ะพี่แจ๊ค เบอร์สองครับ นอกจากแซกที่เป่าแล้วเนี่ยเล่นดนตรีอื่นๆเป็นไหมครับ เล่นทรอมโบนได้ครับ
แล้วก็ ยูโฟเนียมได้
มันเป็นเครื่องเป่าครับใช่ครับ มันก็จะโค้ง ๆเบอร์สองฮะ อ่า หน้าตาเป็นไงพี่หน้าตาเป็นไง อ๋อ อ๋อคุณ
ซ้ำเลยเหรอ ชื่อวงชื่อวงว่าอะไรชื่อวงคุณอะ ชื่อกุหลาบโชว์ครับ กุหลาบโชว์ ถามเบอร์หนึ่งค่ะ งานแต่วงที่ที่รับส่วนใหญ่เป็นงานอะไรคะ เบอร์หนึ่งครับ ครับ งานทั่วไป
ครับทุกงานครับขอให้ได้ตังค์ไปหมดครับ นี่ ยังไงล่ะ ตอบกว้างมาก เบอร์หนึ่งครับวงพี่นะถ้าจ้างเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ หกร้อยบาท สองพันก็ไป
ครับไป ทุกราคาครับ ต่อทั้งวงอะนะ

เบอร์๒คะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ ตั้งสมัยรอสี่ นะ มานาน มานานมากนะคะ อันนี้ อันนี้ เบอร์สองค่ะ เล่นดนตรีแต่วงเนี้ยค่ะ เล่นนานที่สุดกี่ชั่วโมงคะ แล้วแต่งานครับ

วันเลยบางงานก็ สามสี่ ชั่วโมงครับ ครับ แห่นาคนานครับบางทีมีการรับ เบอร์สองครับ ที่นานเพราะว่าอะไรครับ

ไปถึงบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ที่นานในงานบวชอะเพราะว่าอะไรนอกจากรับนาคแล้วอะคนรำ

ทำให้เรานาน ปี ถ้าคนไม่เล่น เขาไม่เดิน

ช่วยทำจังหวะลุมบ้าให้ฟังหน่อยครับ
เอาแล้ว เอา แล้ว เอา แล้วเอาแล้ว โอ้ตึงตึงตุ้งตุ้งตึงใช่ปะ
ไม่รู้ โป๊ะตุงตุ้งตุ้งตุง โป๊ะติ่งติ่งติ่งตุ้งตุ้งติ่ง
เบอร์สามเบอร์สามทำจังหวะตะลุงเลยฮะตะลุง เบอร์ละ ปะตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งปะตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งปะตุ้งตุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามนิดเดียวแต่วงเขามีเปิงมา ไปเผื่อเป็นกองชุดไงกองชุดใหญ่ๆกองชุดให

มีถูก ไหม เออ โอเค เบอร์ สองครับ

ครอบครัวทำแต่วงเหรอ ไม่ใช่ครับแต่ว่าหัดกับ
คุณตาครับ คุณอยากรู้อะไรไหมเพราะว่าคุณ สามคนจะต้องทายให้ได้ว่าเขา อ่า

คือคุณพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยนะผมดูดูทรงเขาแล้วเนี่ย
ถ้านึกจังหวะนานขนาดนี้ขอเพลงไปถ้าสมมติคนขอเพลงจังหวะนี้ไป
ถ้าโหลดนานขนาดเนี้ยผมว่างานบวชน่าจะมีสิบแปดชั่วโมงอะ
แต่เบอร์สองเนี่ยเขาตอบพวดตอบพลาดตอบไว
เข้าใจความเป็นแต่วงจริงๆนี่คือเบอร์สอง
และดูจากผิวพรรณดูอะไรน่าจะตากแดดบ่อย
เพราะว่างานพวกนี้ก็ต้องใช้คนยังหนุ่มยังแน่นนะ
อย่างถ้าเกิดว่าถ้าสมมุติว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเป็นแต่วงจริงๆนะ
อันนี้เป็นคนคุมวงแล้วไม่ได้เล่นแล้วเพราะไม่ไหว แล้วไงสาม สี่ อ๋อ อ๋อ
ชั่วโมงไปเดินยังไงไม่ไหวแล้วแต่ว่าเบอร์สามก็ไม่แน่
เพราะดูจากเอ่อรูปทรงลักษณะของพี่เขาเนี่ยเบอร์สาม นี่ยืน

พี่ลองหันข้างพี่ลองหันข้างเนี่ยหน้าเขาเหมือนเป่าแซกอยู่ตลอดอะ

โมงกับวันๆก็ไม่แน่ เหมือนกัน เออเป็นไป ได้ตอนนี้ผมติดว่าสองกับสามน่าจะใช่ เป็นไปได้ อ่า

หุ่นรูปร่างหรืออะไรเงี้ยเขาเหมาะกับการอยู่ในหนึ่งในสมาชิกวงอยู่แล้ว

สาม เนี่ยทำให้วันนี้รู้สึกว่าเดายาก
แต่ที่ทำให้นิวตัดออกไปก่อนคนแรกเลยอะ
เรารู้สึกเบอร์หนึ่งเหมือนกัน ว่า อืม

ผมว่าพวกเราทั้งสามคนมีความเห็นที่น่าจะเป็นเอกฉัน

แล้วพี่เขาเราดูรู้ว่าพี่เขาคิด

แต่เบอร์สามเนี่ยผมมีความชอบพี่เขาอย่างหนึ่งคือ

เบอร์สองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่

คุณคิดว่าใครคือตัวจริงของแตรวงอยุธยา

สาม อย่างที่ผมวิเคราะห์แหละว่า

ตรงนี้ใช่ไหมมันจะพองๆหน่อย ใช่ครับแล้วน่าจะเป็นหัวหน้าวงด้วย น่าจะเป็นหัวหน้าวงด้วย แล้วทำปากเหมือนเลยอะขึ้นปากเหมือนเลยอะ ปากเหมือนเป่าได้ ส่วนเบอร์สองอะผมว่าเขานั่นแหละเขาน่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ ยืนยันว่าเป็นเบอร์สอง

ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะกับช่วงจับผิ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสาม
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าตาของเครื่องดนตรีนะครับ

อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่โทษโทษโทษคุณบุญลือ
ยูโฟเนียมครับ ครับเป็นเครื่องเครื่องเก่าแล้วยูโฟ เนียม ยูโฟ เนียม
อันที่สองอันนี้อันนี้เมื่อกี้เรียกว่าเครื่องอะไรนะคะ

เสียงหนึ่งแป๊ดได้ไหมหนึ่งแป๊ดได้ไหม

อ๋อมัน

อบหนึ่ง เอาเลยค่ะ
บ
จริงอาจจะไม่ใช่
เอา
๓เครื่องพร้อมกันเลย

เอาหนึ่งเลยค่ะ

ยังไงล่ะ

หรือปลอม ทั้งหมด ก็ได้ ปลอมหมดก็ได้

ผมมองใหม่คือจริงๆอะการพูดคุย
ผมไม่ได้โฟกัสเลยเพราะคำพูดมันหลอกกันได้
ผมดูถึงวิธีการจับเครื่อง
ความเป็นธรรมชาติเวลาได้เครื่องมาแล้ว

พี่เบอร์สองนี่มาถึงปั๊บคล้องปั๊บเอามือจับแบบธรรมชาติมาก

เหมือนเป็นอีกอวัยวะหนึ่งของเขา
เขามีการพอคล้องคอปุ๊บเขาลองอย่างนี้เลย

อืม เหมือนเขาเขามีการรับส่งปุ๊ดปิ๊ดปึ๊ดปั๊ดแล้ว
และจังหวะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่แน่

คุณนิว โอ้ยบอกเลยว่ายากมาก
เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆเบอร์สองอะใช่

คือแสดงว่าทุกคนน่ะเล่นดนตรีได้
แต่คนไหนคือนักดนตรีของแตรวง

คุณผ่านการคุยกับคนแล้วก็ผีมาเยอะมากเลยอะ
คือไอ้เรื่องการคุยผมเห็นด้วยทั้งสองคนว่า

แต่พอเขาจับเครื่องดนตรีแล้วอะ
เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเครื่องดนตรีไปเลยทั้งสามคน
แล้วผมเห็นด้วยว่าเขาน่าจะมาจากวงเดียวกัน

แต่ใครสักคนนึงหรือทั้งหมดเลยเนี่ย

เป็นไปไม่ ได้ผมว่าต้องมี เป็นไปไม่ได้ อ๋อแต่แต่รายการนี้อะไรก็เป็นไปได้นะ อะไรก็เป็นไปได้ต้องคิดดี ดารา
นี่แหละสามคนนี่แหละอะ คงปฏิเสธไม่ได้ครับ

เป็นตัวจริงทั้งหมดทั้งสามท่านเลย ยังไม่รู้แต่ ฮะ ค่ะ

ปรบมือ ขอบคุณครับ เดี๋ยวสามท่านนี้ จะไปพักและจะเตรียมโชว์ของ
เขาเตรียมโชว์ของเขาออกมาเดี๋ยวคุณจะได้
ดูกัน ครับ มาช่วงนี้ของเราก่อนดีกว่าค่ะ กับช่วง Challenge มหาสนุกค่ะ Challenge มหาสนุก

ชมรายการโดยคุณประดิษฐ์ช่างพลอยเจ้าของรถตุ๊กๆหน้ากบคันนี้ ขออาสาท้า

พี่ประดิษฐ์ช่างพลอยนะครับ ปกติเลยเนี่ยได้กี่คนพี่บรรทุกแบบ เก้าเก้าคน ครับเก้าคน
แล้วเดินหน้าด้วย เดินหน้าด้วยอีกห้าเมตร ผมให้สิบหกคน สิบแปด อันมากกว่าแล้วกันสิบเก้าอะ รวมรวมแบบบนหลังคาด้วยนะ ประมาณสิบเก้าคนคิดว่าแบบ คุณคิดว่ากี่คน คิดว่ายี่สิบครับ โอ้อา เอาเยอะกว่าเราอีกนะ
คิดว่า ยี่สิบ คน คุณจะเชื่อดาราหรือคุณเชื่อตัวเอง คิดว่ายี่สิบคน เชื่อตัว

หนึ่ง สอง สาม
คุณเอาละครับ ตอนนี้คุณนิวบอกว่าบรรทุกได้ถึง สิบเก้า คน
แต่คุณนายผู้โชคดีที่มาร่วมชมรายการ

นั่นหมายความว่าถ้าเกิน สิบเก้า คนขึ้นไป

มาลุ้นกันครับว่าจะเกิน สิบเก้า คนหรือไม่

โอ้โหเกินสิบเก้าคนไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้

เติมอีกเติมอีกคงอยากจะทำสถิติแล้วล่ะครับ

นี่ถือว่าแน่นเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับจำนวน

ลุ้นกันครับ ยอดรวมตอนนี้ สามสิบเจ็ด คน รถตุ๊กๆหน้ากบจะต้องวิ่งในระยะ ห้าเมตรพร้อม สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ

ทำไปได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ท่านนะครับ

เพราะฉะนั้นน้องไนท์ทำได้
รับรางวัลมูลค่า สามพัน บาท

อะไรอะไร ใครคือตัวจริงแตรวงอยุธ

ยา เอากลับ
เข้าสู่รถมหาสนุกนะครับ ช่วงนี้นะคะ
ชื่อช่วงว่าโชว์มหาสนุก

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
พบเลยครับโชว์ของปริศนามหาสนุก

เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมาปล่อยเอาตอนนี้
แต่ลุคนี้หนูชอบนะคะ
เขาดูถนัดกว่าตอนที่เขาเป่า

เขาดูมันเขาดู feel มากกว่า

ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการแตรวง
คือเขาบอกว่าเล่นดนตรีได้ทุกชนิด
ขอให้บอกเขาเล่นได้หมดเห็นไหม

ที่การันตีว่าเขาคือหนึ่งในแตรวง

เขาจะมีหลุดหลุดหันไปมองพี่ที่ตีตะโพนฝั่งนู้นนิดนึง

ผมรู้สึกว่าเขาซ้อมกันมายังไม่เข้ามือ
ถามว่าตี เป็นไหมตีเป็น จริงๆตีเก่งเลย แต่ เอ้ย เอ้ยเออ
ส่วนใหญ่รับงานแตรวงมากกว่า

เอ้า

โอ้โอ้

โอ้โอ้

โอ้โอ้

เฮ้ย หยุด อ้าวอ้าว

อ้าว อ้าว
โอ้โอ้

เราจะมาสู้กัน มา ส่วนตัว

อ้าวดาบไปไหนวะ เหนือกว่า

ถ้าอยากจะรู้ ตัวจริง
จับตานิ่ง ๆ มองตาม

ทางนี้เลยค่ะพ่อ
ขอบอกออกไปว่าโชว์นี้

ถูกใจเต็มที่เอาไปเลย

เพราะเดี๋ยวทั้งสามท่านจะต้องทำการเลือกและ
ใครคือตัวจริงของแตรวง
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญอีกสองหมายเลขขึ้นมาเลยครับ

หมายเลขอยู่บนเวทีเรียบร้อย

ใครคือตัวจริง แตรวงอยุธยา

พี่แจ็คกับพี่ตั้มเหมือนกันด้วย

คุณนิวแตกต่างเลือก ทั้งสาม ท่านเลย หนึ่งสอง สาม
ก็ยังเชื่ออยู่ว่าสามคนนี้ก็อยู่วงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกผมมองไว้ว่าสองกับสาม
แต่พอเขาเอาบางสิ่งบางอย่างออกมาโชว์

เพราะพี่เขาน่าจะเล่นดนตรีแนวสากล
ส่วนสามเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่า
พ่อเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับลิเก

พี่เบอร์สามตอนเล่นค้างคาวกินกล้วยจำได้ไหมจิ้ง
จริงอะมันเป็นเพลงที่เป็นพื้นฐานที่คนต้องเล่นได้อยู่แล้ว
แต่เขาจะมีเขาจะมีความไม่ชัวร์อยู่ในช่วงโน้ตสองโน้ตแรกๆ
เหมือนลมไม่มาหรือไม่พออะไรอย่างนี้

อันนี้มันทำให้ผมนึกว่าหรือว่าเขาไม่ใช่อาชีพนี้

แต่ผมคิดว่าจังหวะนั้นน่ะไม่น่าจะได้เป็น

ส่วนพี่หมายเลขหนึ่งเนี่ย

ตอนยืนสามคนตอนเป่าเครื่องเป่าทั้งสามคนอะ
ผมว่าคิดว่าพี่หมายเลขหนึ่งอะเขาดู ไม่ได้เข้าจังหวะ
กับพี่สองคนนี้ ขนาดนั้น และก็ดูว่าเครื่องเป่าเนี่ยดูไม่ใช่ของตัวเองอะ จริงเหรอ อ๋อ

รู้สึกว่าหนึ่งกับสามเนี่ย เครื่องเป่ายืมมา
ผมก็เลยรู้สึกว่ารวบรวมแล้วทั้งหมดที่ดูมาทั้งหมด

เอาละและนี่ก็คือคำตอบของทั้งสามท่านนะครับ

คุณนิวเลือกหมายเลขหนึ่ง สอง สามคือเลือกทั้งหมดเลยนะฮะ

ใครคือตัวจริงแตรวงอายุทยา

แต่วงตัวจริงอยุธยาก้าวมาข้างหน้าเลยครับ
หนึ่ง หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง

แล้วเอาแล้ว

นั่นไง

ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าห้าสองสองเจ็ดสอง
พี่จ้ำเป็นหัวหน้าคณะลิเกนะครับ

ขอบคุณปริศนาหมายเลขสามครับ เบอร์สามไม่ใช่

ผมเอกชัยเดินแจ่มนะครับผมก็เป่า

การอนุรักษ์ของแตรวงอยุธยานะครับ
ที่จริงแล้วแต่วงวิทยาบินด้วยกันหลายวง
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสตรงนี้

แล้วก็อยากให้พวกเรานะครับ
คนรุ่นหลังรุ่นรุ่นต่อๆไป

แต่วงเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง

งานมงคลงานอวมงคลงานพิธีต่าง

เดินประมาณเดินหน้าสามถอยหลังห้าอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะครับ นี่

ใช้เวลานานแต่ว่าที่เราคัดมาวันนี้

ลักษณะของแต่วงอยุธยาเป็นอย่างไร

ห้อมล้อมด้วยนักดนตรีและความสนุกสนานแบบนี้
มันเป็น energy ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ

แต่ว่าไม่ได้เต้นแบบนี้มานานมากแล้ว

ให้เด็กไทยให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสอยู่
อันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆที่อนุรักษ์ไว้ให้พวกเราด้วย

แต่วงที่อนุรักษ์ในความเป็นไทย

เราก็จะเห็นว่าเอ่อเราเล่นกันจริง
งานบวชก็จะมีลักษณะอย่างนี้จริง

แตรวงชาวบ้านคณะกุหลาบโชว์
พี่บุญลือนี่มันเป็นแตรวงโบราณเลยใช่ไหม?

ก็จะฝากแตรวงไม่ว่าจะเป็นคณะไหน
ก็แล้วแต่ที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในภาคกลางหรือในประเทศไทยนะครับ
อยากให้อนุรักษ์แตรวงไว้นะครับ
ของดีๆของไทยเรายังมีอีกมากนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับแต่วงชาวบ้านคณะกุหลาบโชว์
เอาละช่วงนี้เราเชิญดาราทั้งสามท่านนะครับ

ลุ้นว่าใครจะเข้าไปสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุก

จะมีสองแผ่นป้ายที่เป็นรูปรถตุ๊กตุ๊ก
แต่จะมีเพียงหนึ่งแผ่นป้ายที่เป็นรูป
รถโลโก้มหาสนุกของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นใครได้รถมหาสนุกเข้ารอบครับ

พี่แจ๊คก่อนก็ได้นะ ครับเบอร์หนึ่ง พี่ก่อนนะ ออก

เป็น ปัด
ถูกต้องค่ะ เขาเฮเขาเฮให้ไง ใช่แล้ว ผมได้เหรอ เพราะฉะนั้นหมายเลขสอง

รางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาทได้แก่คุณตั้ม
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละต้อนรับเข้าสู่รถมหาสนุกนะครับ
นี่คือรอบแจ็คพอตมหาสนุกนะครับ
ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต

ที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่

รับรางวัลแจ็คพอตหนึ่งแสนบาท

แผ่นป้ายที่หนึ่งโฮมมี่นะคะ

ดัชมิลล์ดีไลท์
ประตูการเวลาวัดพระงามค่ะ

เสียนพระในรากต้นโพวัดมหาธาตุ

แผ่นป้ายนี้จะเป็นตัวหยุดแล้วนะครับ
เจดีภูเขาทอง เอาละเพราะ
นั้น เอาเจดีนี่ นะคะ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

ตำแหน่งที่วางเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาตำแหน่งหนึ่งก็ได้เอาเอาไว้อันแรกก็ได้พี่

ทำไมอะ หน้าตา พี่อะพาผมหลอนทั้งเกมเลยพี่เชื่อไหมวันนี้ผมไม่มีอะไร

อะดีกุโต้ก่อนดีกุโต้

ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับยังไม่ได้นะครับไม่มี

คุณตั้มรับไปหนึ่งหมื่นบาท
นี่ฮะเบอร์ดี้หนึ่ง

ยังไม่ตรงนะครับ ไทยประกันชีวิตครับ โอเค ยังไม่ตรง ดูแลชีวิตคนไทย
ออกมาเป็นตรงไม่ตรง

ตรงค่ะ

หมื่นบาท

ท้าย ไปลูก
ออกมาเป็น เห็นไหมไม่มี

คุณตั้มรับไปเลย สองหมื่น บาท เดี๋ยวเรามาดู
ดูกันหน่อยเรามาดูกันหน่อยขออนุญาตนะครับดูนะครับ

พระนอนวัดโลกยะสุธารามนะครับ
ดัชมิลดีไลท์ออกมาเป็นวัดพนัญเชิง

วัฒนารามนะครับ แล้วก็เบนเน็ต วัดใหญ่ชัยมงคลครับ ฝั่งนี้นะ
ไฟลายค่ะ เป็น วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
แฟมิลี่การ์ดวัดหน้าพระเมรุ ดิกุสโต ครับ
วัดชัยวัฒนาราม คอมแพคเบรก
พระราชวังบางปะอินตำมั่ว
พระนอนวัดโลกยสุธารามเบนเน็ตเจดีนักเลงค่ะ โอเค ขอบคุณผู้สนับสนุนของ

ไงวันนี้มารถมหาสนุก สนุกมากผมชอบมากคือด้วยความที่ผมผม
เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยมั้งผมเลยชอบ
Feel บรรยากาศความสนุกสนานแบบนี้
ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายรายการ outdoor ค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอบรรยากาศที่มันเป็นแบบบ้านๆ

ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยาก ให้มันหายไปครับ
อันนี้ต้องขอบคุณรายการจริงๆที่คิดคอนเทนต์รายการแบบนี้

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ

ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

รถมหาสนุก
สวัสดีครับ